ในร้านหมูกระทะตกอกตกใจ

เมาแล้วอารวาสไปทุบรถชาวบ้าน

รถจักรยานยนต์เขาขี่มาไปโบกให้เขาจอด

คุณผู้ชมคะพี่ก๊อฟนี่มันไม่ใช่การโบกให้หยุด
เป็นการแบบตะคุบรถเขาอะ

เขาก็ขี่ของเขามาเฉยตามทาง

ออกมาแต่ไม่ใช่พวกเดียวกันมาก่อเหตุ นั่นน่ะสิเนี่ยฮะดูเอาละกันเนี่ย
มีวงจรปิดให้ดูแบบนี้คนในร้านหมูกระทะงงงงและผู้ชายคนที่โดนทำร้ายก็งงว่า
แล้วไม่ทำเขาทำไม นี่ครับ ใช่และ ที่สำคัญคือถอดหมวกกันน็อกเขา
เอามาเป็นอาวุธในการฟาดตีเขาด้วยนะ สุดท้ายคือเมานะสองคนนี้เมานะ
เมาทั้งนั้นแหละฮะชาวบ้านพยายามส่งเสียงห้ามปรามแล้ว
แต่ว่าสองคนนี้ไม่ฟังยังรุมทำร้ายเขาถีบรถเขาจนล้มนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านหมูกระทะที่โคราชครับจังหวัดนครราชศรีมา
คือจริงแล้วก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้สองคนนี้เอะอะโวยวายอยู่กลางถนน
ไล่ทุบรถชาวบ้านหลายคันแล้วนะ ชาวบ้านต้องขับรถหนีไป นะฮะ
เอามาโพสต์เอาไว้ระบุแบบนี้ มาแล้วเรื้อนขยะสังคมจริง ค่ะ
กระเช้าขอโทษอย่างเดียวคงไม่พอไม่พอจริงต้องชดใช้
เยียวยาที่เสียหายนะฮะทั้งเรื่องของการขายของให้กับทางร้านด้วย
แฮสแท็กก็คือที่โคราชนะครับ คือเจ้าของร้านบอกว่าแล้วอย่างเงี้ย
ใครจะกล้ามากินที่ร้านนี้เพราะกลัวพอมาถึงแล้วก็จะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ทางร้านเองล่าสุดมีการกราบขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและขอให้สองคนในภาพเนี่ย
สำนึกผิดซะแล้วก็ออกมารับผิดชอบซะเมาแล้วทำแบบนี้ไม่ไหวจริง
นะไปทุบรถชาวบ้านเขาเชื่อไหมแกรปที่มาส่งของยังโดนทำร้ายอะ
ค่ะ คือเขาผิดอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้ผิดหรอกนะดีนะที่แกรปเขาหนีออกไปทัน
นะแต่ว่าคนขับเขาบอกว่าเจ้าของร้านบอกว่าโชคร้ายของน้อง
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์มาที่มาแล้วโดนกระชากล้มโดนทำร้ายซ้ำอีก
เขาไม่ได้ผิดอะไรเลย นะฮะไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าชายสองคนนี้มีอาวุธในมือ
ไม่ว่าจะเป็นมีดหรือปืนน่าจะหนักกว่านี้ไปแล้วนะฮะ
เจ้าของร้านบอกต่อในร้านของเราก็มีลูกค้านั่งอยู่นะฮะ
แล้วก็มีการปลาขวดแก้วมานะครับโชคดีไม่ได้กระเด็นโดนลูกค้า
คำถามต่อว่าสองคนนี้รับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดไหวไหม
ยังไม่พออีกนะเข้าไปในร้านชี้หน้าด่าลูกค้าถึงในร้าน นะฮะ
สุดท้ายเรื่องนี้ฝากตำรวจติดตาม หนุ่มเก่าทั้งสองคนซะให้ได้
เอามารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะฮะ
มีทั้งคนเจ็บมีทั้งรถเสียหายทางร้านเองก็เสียหาย
เรื่องของภาพลักษณ์การค้าการขายด้วยนะครับ
ไม่รู้ส่างเมาหรือยังย้ำแบบนี้กระเช้าคงไม่พอนะครับ